จนถึงวันนี้นะคะหลังจากที่คุณแตงโมได้เสียชีวิตไป
ก็นับเป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็จะมีพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีไว้อะไรให้กับคุณแตงโมนะคุณผู้ชม

เป็นช่องทางเดียวนะคุณผู้ชมที่คุณเบิร์ตเนี่ย
เขาจะใช้ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเอง
ผ่านการโพสต์ภาพแห่งความทรงจำ
รวมไปถึงคลิปวิดีโอต่างที่เคยมีร่วมกับแตงโมนะคะ
เขาโพสต์เอาไว้เยอะมากต่อเนื่องทุกวันเลยนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายภาพเรายังไม่เคยเห็นเลยนะ
คือมันเป็นโมเมนต์แห่งความทรงจำของทั้งคู่นะคะ
ที่เห็นแล้วรู้เลยว่าเขารักกันมากแค่ไหนนะคะ

ก็จะมีคนบันเทิงเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้มากมาย
ตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวร้าย
ทั้งคุณแท็กพระรันยูมากกี้ราศีไอซ์อธิชนัน
ดีเจอ๋องซานิแก้มบุ๋มและอีกหลายต่อหลายคนค่ะ
รวมไปถึงแฟนที่เป็นแฟนคลับของคุณแตงโมเอง
แล้วก็พี่น้องคนไทยที่ทราบข่าว
ก็เข้าไปฝากความห่วงใยถึงคุณเบิร์ตมากมาย
ซึ่งหลายคนต่างก็หยิบยกข้อคิดดีมาเป็นสิ่งเยียวยาหัวใจ
อย่างเช่นบอกว่าตอนนี้คุณแตงโมไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้ว
กำลังยิ้มให้กับคุณเบิร์ตอยู่แน่นอน
รวมไปถึงชื่นชมคุณเบิร์ตที่มีความทุ่มเทให้กับความรัก
ที่มีค่าให้กับคุณแตงโมมาโดยตลอด
พระเจ้าโอบกอดคุณเบิร์ตด้วยความรักเช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่แฟนคลับเขาโพสต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ
ใต้ภาพใต้คลิปต่างที่คุณเบิร์ตเนี่ยได้โพสต์เอาไว้
คุณเบิร์ตบอกนะว่าในทุกคลิปทุกภาพจากนี้ไป
เขาจะแท็กหาคุณโมตลอดไป
ใช่นะคะซึ่งเราก็ได้ติดตามนะคะ

ที่ก่อนอันนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาไปด้วยกันมา

คุณแตงโมก็มีความสุขกับความรักครั้งใหม่เนี่ยค่ะ
แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าคุณเบิร์ตเอง
บางคนเอามาหาโอกาสฉวยโอกาส
ในเวลาแบบนี้ไม่ดีมากนะคะ
คุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจคุณเบิร์ตต่อไป